วันนี้แค่มองหน้าก็อาจจะนำมาซึ่งเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทได้คุณผู้ชมคุณน้ำแข็งแล้วมันบานปลายจริงค่ะ
ใช่ เป็นห้างสรรพสินค้า ที่ปทุมธานีครับ ผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีนะ
เหมือนจะมีปัญหากับผู้ชายคนอายุยี่สิบแปดปีบอกว่าไอ้ฝั่งอายุยี่สิบแปดเนี่ย
ผ่านมาแล้วมองหน้าเขาหลายครั้งแล้วเขาไม่พอใจเข้าไปแล้วก็เถียงกันทะเลาะกันตอนแรกแค่ลงไม้ลงมือตอนหลังมีมีดด้วยแทงเข้าไปจนอีกฝั่งเสียชีวิตเลย
อุกอาจจริงๆคุณผู้ชมฮะนี่ เกิดขึ้นกลางห้างเลยเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในตำบลคูคต ค่ะ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับจะเห็นว่าตรงนี้คือร้านซ่อมปรินเตอร์นะคุณผู้ชม แล้วชายวัยสิบแปดปีทางขวาลูกศรแดงเนี่ยเดินมาส่วนฝั่งซ้าย ลูกศรเขียว
สักพักบานปลายชายวัยสิบแปดปีไปคว้ามีดยาวประมาณหนึ่งฟุตเนี่ยออกมาแล้วก็แทง ชายวัยยี่สิบแปดปีอยู่หลายครั้ง
เนี่ยตัดภาพมามุมนี้เนี่ย เริ่มมี การบานปลายแล้วก็ลงไม้ลงมือกันแล้วนำมาซึ่งการแทงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับสำหรับชายวัยยี่สิบแปดปี
ตำรวจสภคูคตก็คุมตัวคนก่อเหตุ ไปสอบสวนต่อที่โรงพักเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ มีคนเห็นเหตุการณ์คุณผู้ชมอยู่ในห้างนี่แหละ
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยชายวัยสิบแปดมากับแม่นะก็เดินมาต่อว่าช่างซ่อมปรินเตอร์วัยยี่สิบแปดปีที่ร้าน
หลังจากนั้นก็เดินกลับไป ราวๆสิบนาทีครับ ชายวัย ยี่สิบแปด ปีช่างซ่อมปรินเตอร์คนนั้นเดินกลับไปที่ร้าน ที่อยู่ใกล้ๆกันแล้วเป็นร้านของชายวัย สิบแปด ปีแล้วมีปากเสียงกันชกต่อยกัน
คนก่อเหตุเนี่ยเอามีดที่เหน็บไว้ด้านหลังแทงอกผู้ตายไปหนึ่งครั้งครับผู้ตายพยายามวิ่งหนีนะ แต่มีดมือมีดเนี่ยก็คือวัยสิบแปดปีเนี่ยก็วิ่งตามมาจ้วงแทงอีกหลายครั้ง
สาเหตุคนที่เห็นเหตุการณ์บอกน่าจะแค่มองหน้ากันแค่นั้นเลยครับ

แล้วเขาก็น้องเขาก็เลยเดินไปหาที่ร้านอีกที
นี่คือความจากฝั่งของผู้เห็นเหตุการณ์นะคุณผู้ชม ส่วนคนก่อเหตุครับหนุ่มวัย สิบแปด ปีเนี่ยนะ ยอมรับนะว่าก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าอย่างนี้ผมไม่พอใจแล้วช่างซ่อมปรินเตอร์คนนั้นน่ะ
มองหน้าเหมือนจะหาเรื่องทุกครั้งที่เดินผ่านมาเลย
ผมทนไม่ไหวแล้วก็เลยเดินไปบอกแม่แล้วผมเนี่ยไปหยิบมีดในรถมาพกติดตัวไว้
หลังจากนั้นไม่นานช่างซ่อมปรินเตอร์คนนั้นถือเหล็กดึงประตูมาทำร้ายผม
ผมก็เลยเอามีดที่พกติดตัวมาแทงเขาแทงไปหลายครั้ง
แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับไปที่ร้านแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
แต่ก็ต้องบอกว่า ช่างซ่อมปรินเตอร์ที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่มีโอกาสได้มาแก้ต่างนะครับนี่คือความของฝั่งคนก่อเหตุวัยสิบแปดปี
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับคนก่อเหตุฐานความผิดทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุจำเป็นแล้วคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วยครับ